เอาตามหาสุนัขให้หน่อยครับเป็นสุนัขที่หายออกจากบ้านไปนานกว่าสามเดือน
เจ้าของเชื่อว่าหมาเขายังอยู่ก็คือยังไม่ตายนะครับ
บ้านอยู่พระนครศรีอยุธยาขี่รถตามหาหมาไปถึงบางแคครับคุณผู้ชมฮะ
คุณป้าสุพัชยานินอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
เป็นชาวพระนครศรีอยุธยาท่านจะไม่ลดละความพยายามเด็ดขาด
ลักกี้สามเดือนแล้วที่ลักกี้หายออกไปหาตัวไม่เจอ
มีคนมาบอกป้าเขาบอกว่านู่นลักกี้นะเหมือนลักกี้เลย
อยู่แถวบังแคนู้นน่ะ ป้าขี่มอเตอร์ไซค์จากพระนครศรีอยุธยา
เข้ากรุงเทพมหานครยังไม่พอจุดทูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกาศ
ด้วยว่าใครเจอลักกี้เอาไปเลยห้าพันบาท
คุณป้าเล่าบอกว่าสามสิบตุลาคมปีที่แล้วนะ

มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ชนไอ้ลักกี้เจ็บทั้งคนทั้งหมาแหละนะครับ
กู้ภัยก็พาตัวไปรักษาพอติดต่อไปอีกครั้งหนึ่ง
กู้ภัยบอกว่าอ๋อป้าลักกี้มันตายแล้วนะ
ป้าก็เลยบอกไม่เป็นไรอย่างนั้นเดี๋ยวจะไปเอาซาก
บอกป้าไอ้ลักกี้ใส่ถุงกระสอบไว้ไม่รู้ใครเอาไปแล้วนั่น
คุณป้าไม่เชื่อครับว่าลักกี้ตาย
ก็เลยประกาศตามหาในเพจในกลุ่มต่างมีคนแจ้งว่า

หน้าคล้ายลักกี้เนี่ยไปอยู่แถวบางแคร์น่ะ
โอ้โหป้าขี่รถไปตามหาครับ นี่ฮะป้าบอกจับมาส่งคืนป้าได้ โอ้ค่ะ

หาที่อายุทยายี่สิบกว่าวันไม่เจอ
แล้วก็มีคนโพสต์ที่กรุงเทพ

รูปภัณฑ์สันธารแล้วก็นิสัยของน้อง
พอรู้ว่าใช่ลักกี้แล้วเราก็จะมารับน้องกลับ
แล้วโทรมาแล้วเขาบอกว่าน้องอะ
เขาให้คนอื่นไปเลี้ยงแล้วน้องหนีไป
น้องหนีตั้งแต่วันนู้นก็ยังไม่เคยได้เจอน้องเลยค่ะ
น้องเดินไปเรื่อยเพื่อหาทางกลับบ้าน
ล่าสุดมีคนเจอที่บางแคซอยสิบตอนบ่าย
น้องตกน้ำมาก็น่าสงสารน่า
แล้วก็เงียบหายไปเลยตอนนี้ก็เป็นห่วงน้องค่ะ
จะให้ใครที่พบเห็นน้องได้โปรดแจ้งด้วยนะคะ
ช่วยลักกี้ให้ลักกี้ได้กลับบ้านด้วย
นี่ลักกี้นะคะ ใครเห็นช่วยแจ้งเบาะแสด้วยค่ะ
เจ้าของก็ตามหาข้ามจังหวัดเลยนะคะยังรอคอยอยู่ค่ะ